ติเหตุอีกที่หนึ่งที่ชลบุรีแหมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องซ้ำเ กิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกจริงๆค่ะทางม้าลายคุณผู้ชมเป็นทางม้าลายสีแดงด้วยนะ ทางม้าลายที่เป็นสากลแล้วยังเป็นสีแดงเพื่อให้เห็น ชัดแล้วแถมตรงจุดนี้มันมีสัญญาณปุ่มกดเพื่อที่ว่าจะได้ขึ้นไฟแดงให้รถหยุดแต่ว่าก็ยังเกิฮะ อืม ฮะ ด
คือไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะคนที่บาดเจ็บโดนชนกระเด็นออกมาเนี่ยก็คือเป็น
ชายชาวต่างชาติครับที่พัทยานะคะคุณผู้ชมแล้วจุด
นี้ต้องบอกมันคือถ้าดูองค์ประกอบแล้วอุปกรณ์คือมันมันครบอะ
มันครบสำหรับความปลอดภัยทางม้าลายทาสีแดง
มีสัญญาณไฟมีปุ่มกดให้รถหยุด ไม่รู้จะทำให้สุดกว่านี้ได้ยังไงแล้วอะ
ครับ แต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้คุณผู้ชมค่ะหลังเกิดเหตุ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาไม่ได้จอดรถลงมาดูนะคะเร่งเครื่อง อ้าวเมื่อกี้ชะลอด้วยจอด
ไปแล้วค่ะนะคะนี่คือเหตุที่เกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าของเมื่อวาน
ที่ถนนจอมเทียนสายสองย่านเมืองพัทยาที่หนองปลือบังละมุงชนบุรีนะคะ
พลเมืองดีซึ่งเป็นแนวรอปภของคอนโดมิเนียมแถวนั้นรีบเข้ามาช่วย
โอ้ดีจัง ผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะเป็นชายสัญชาติอังกฤษชื่อว่านายปีเตอร์พาลเมอร์
อายุเจ็ดสิบสี่ปีเจ็บที่สะโพกศีรษะเนี่ยเย็บสี่เข็มคุณผู้ชมนะคะ
ล่าสุดปลอดภัยแล้ว แล้วก็คุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนี่นี่ค่ะ โอ้โห

เพื่อที่จะขอสัญญาณให้รถหยุดแล้วด้วย

แต่ว่าดูสิคะนี่คือผลที่เขาได้รับนะคะ

คุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว

แต่ว่าถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศ
ไม่น่าจะจบง่ายนะคะนะคะ

รปภคอนโดมิเนียม

เขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนนี้เนี่ย

แต่ปรากฏว่าพอเขาเดินลงพื้นถนน

ก็พุ่งชนจนร่างลอยกระเด็นไป

ส่วนรถกระบะตอนแรกเหมือนจะจอดดูคนเจ็บ
แต่แล้วก็เร่งเครื่องหนีไปทันทีค่ะ

ขวาไปแล้วก็ขับพุ่งมาชนแก

ครับผม แล้วเห็นบอกว่าหลังจากชนแล้วเนี่ย

ผมก็วิ่งข้ามมาจากฝั่งฝั่งฝั่งเอส
แล้วคราวนี้พอผมจะเข้าไปมันก็เหมือนจะหัก

บอกว่าอุบัติเหตุรายนี้เจ้าทุก

ล่าสุดคนขับรถคู่กรณี
แสดงตัวกับตำรวจแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ยอมรับบอกเขาเป็นคนขับรถคันนี้จริง
จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลและค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้บาดเจ็บ
ก็ทางพนักงานสอบสวนบอกว่าจะนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ตกลงค่าเสียหายและแจ้งข้อหาคนขับรถ